ใช่ล่าสุดก็มาอีกแล้วนะ คุณสรุปแล้วเนี่ย
บูบูกับตุ๊กกี้ โดนอีกแล้ว ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้

คุณเป็นเกย์คิงไว้หนวดไว้เขาคุณไม่มีสิทธิ์พูดคำว่าอีบ้า
เขา โอ้ตายแล้วคิงมาก กรี๊ดทำไม กรี๊ดทำไม อาจารย์เสรีอยู่พี่ไม้อยู่ฉันได้ได้พูดบ้าง พอส่งคนนี้มาแล้วแบบโอ้ฉันหมองเลย อะส่งส่งส่งไลน์มาคุยกัน ไม่น้องจียอนเดี๋ยวน้องจียอนเขาจะมาขอโทษเขาโทรศัพท์มาแล้วว่า ๆอาเชิญ อยาก พูด เราจะส่งเสริมให้พูดทุกเรื่องของคุณ อ๋อเหรอ สรุป ยังไงยังไงอะ คุณล่ะ เขาบอก ขอความแบบ
เขาจะมาขอโทษเอ่อพี่ขอโทษเราก็อภัยให้ไปแล้ว เพราะว่าจริงๆอะเลิกโกรธน้องมาตั้ง
นานแล้วแต่อยากบอกกับน้องว่าทำงานวงการบันเทิงมันต้องมีความรับผิดชอบสูง ไม่ใช่ว่าอยากจะมาก็มาไม่อยากจะมาก็ไม่มา พี่เป็ด เพราะเรา อืม นี่พูดเหมือนพี่เป็ด พูดเหมือนพี่เป็ดเป๊ะเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ก๊อปพี่เป็ดนะ จียอนมาขอโทษนะให้อภัยเด็กด้วยนะ ให้อภัยอยู่แล้วไม่ได้โกรธอะไรน้อง แต่คุณ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง